นี่คือหมูยอสองร้อยแปดสิบกรัมนะฮะ

นี่แหนมสองอันร้อยเจ็ดสิบกรัมราคาถูกที่สุด

หมูหยองกรอบเจ็ดสิบกรัม

ผมจากบ้านไผ่เหมือนกันฮะ

คุณคะเข้าไปทำเรื่องหมูกันข้างในเลย
โอเคครับ โชคดีครับบ๊ายบาย โอเคขอบคุณมากครับ
นี่เป็นข้อมูลนะจากพี่บอลนเบิร์ดนครนะคะ

เพราะว่านี่คือข้อแรกของน้องนะคะ

หาเลยค่ะว่าสินค้าสามแบบนี้แบบไหนราคาถูกสุด

นะ ใช่ไหมลูก น้องกุมารเฮ้ยมีน้องกุมารมาด้วยเหรอ

ไม่จริง เขาบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นพลาสติก
แล้วมันก็ดูไม่ไม่ค่อยมีน้ำหนักอะไรอะ ค่ะ
แล้วปกติเห็นหมูหยองที่ที่ด้วยความที่มันมีลักษณะแบบว่าเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ครับผม

แต่ว่ากว่าจะมาเป็นอย่างนี้ได้เขาก็ต้องใช้หมูเยอะนะกว่ามันจะฟีบอะ

เออแล้วกว่าจะมาเป็นหมูยอเนี่ย
มันต้องผ่าน กรรมวิธี เยอะ แยะต้องหั่นแล้วต้องอัดมันอีก อะไรต่ออะไรเออทุ
มันต้องมีถูกกว่าอันหนึ่ง

โอเคงั้นเป๊กจะเฉลยที่

นี่คือหมูแปรรูปยี่ห้อบ้านไผ่
ราคาตั้งต้นอยู่ที่

ถัดมาพี่จะเฉลยที่แหนม

อันนี้คือสินค้าที่นับตังค์ไม่ได้เลือกเหมือนกัน
ราคาอยู่ที่

และหมูหยองกรอบหมูยองกรอบหมูยองกรอบกรอบกรอบกรอบกรอบเจ็ดสิบกรัม
ที่นับตังค์เลือกต้องถูกกว่าแปดสิบเก้าบาท
และราคาอยู่ที่
ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า

เจ็ดสิบ หมูหยองกรอบค่ะ
คือสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

เฮ้ยถูกมากนะ ผ่านข้อแรกไปนะคะตอนนี้นับตังค์สะสมแล้ว สองพัน บาท ใช่
ถึงจำนวนเงินเพิ่มขึ้นแต่ว่าคำถามเหมือนเดิมค่ะ
ถามเลยของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาเลยจ้ะพี่จ๋า

เพนกวินตุ๊ด อ่าเพนกวินตัวต่อไป พูดเหมือนกันนะ
นี่เล่นกระเทยเหมือนมาก นี่เล่นกระ เหรอ

มาให้ตายเถอะ เอา แบบเพนกวิน แบ๊วแบ๊ว ไหนลองพูด แบบเขาให้เขาดูดิ

พี่ศรีราชาสุดแซ่บแต่แต่แต่สิบเก้าเอาแบบนี้เพนกวิน
อันนี้คือซอสเห็ดหอมเจ็ดร้อยกรัม ราคาถูกที่สุด เออ

น้องตังอย่าดูมากเดี๋ยวภาพติดตานอนไม่หลับลูก
อะไรเนี่ย

นี่คือน้ำจิ้มสุกี้นะฮะ

อันนี้ถูกที่สุดผมถูกกว่า

ราคาถูกที่สุดค่ะ

เราอยู่ตรงนี้ค่ะนับตังค์
ซอสพริกศรีราชาสุดแซ่บนะ

น้ำจิ้มซุกี้สุดกวางตุ้งแปดร้อยสามสิบกรัม

หนูว่าน้ำจิ้มสุกี้มันใส่เครื่องเยอะ

หนูว่าพริกมันเป็นวัตถุดิบที่หาง่าย

หนูเลือกอะไรคะอะไรถูกสุดคะนับตัง
สพริกศรีราชา ชาชาชา

ดูสิการตอบแบบชาแบบนี้

ราคาตั้งต้นอยู่ที่
ขวดใหญ่นะคุ้มมากนะสิบสามบาทนะ

และสุดท้ายซอสพริกศรีราชา

ต้องถูกกว่าสี่สิบสองบาทค่ะนับตังค์

ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า
ถูกกว่า ถูก โอ้ย ถูกสุดๆไปเลยค่ะ ถูกกว่าเยอะ ด้วย

เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

รับราคา สี่พัน บาท

ของที่ไหนราคาถูกที่สุด

มาเลยจ้ะพี่จ๋า

โอเคนี่คือดัชชี่โยเกิร์ต

รสวุ้นมะพร้าวหนึ่งร้อยสามสิบห้ากรัม

เครื่องดื่มชาเขียวสไตล์ญี่ปุ่น

กินข้าว ข้าว
มาหิวอะไรตอนนี้ทำงานก่อน

ปวดหัวไหมคะ ฉันเหนื่อยกับคำถามที่ส่งไปแล้วได้อะไรมา อ่า
จริงอะ หนูรู้ราคาค่ะว่าขวดละสิบห้าบาท
แค่นี้ ใช่ ใช่ อะ สองขวดก็สามสิบอะตี ไป
แต่อันเนี้ยคือมันมันดูไม่ต้องทำอะไรเยอะอะ
แต่มีวุ้นมะพร้าวนะ ใช่ไงวุ้นมะพร้าวก็แบบ มะพร้าวมันก็แพง ถ้วยเลยนะ
มีน้ำมะพร้าวอีกนะ อันนี้ สี่ถ้วยอันนู้นน่าจะ แพง เออ มี แก้วให้ด้วย เออ
ถ้วยนะโยเกิร์ตสี่ถ้วยนะแต่มีวุ้นมะพร้าวเหมือนกัน
เคยทานหมดทุกอย่างอะ ใช่ค่ะ
แต่ว่า แต่หนูว่าอันนี้แหละเพราะว่าหนูเคยซื้อแล้วราคาไม่ แพง ตอบ เลยไหมคะ
ตอบเลยไหม ตอบเลยว่าเป็นอันนี้ อะตอบเลยค่ะ

นอน แน่นอน ใช่ พอพอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาอันนี้
อันนี้อันนี้ โกรธอะไรใครอะ พี่อะโกรธอะไรเขา ไม่ อันนี้
ดูซิจะเป็นอย่างที่คุณจะเป็นอย่างที่คุณพูดไหม
จะเฉลยนะนี่คือสินค้าที่นับตังค์ไม่ได้เลือกนะคะ

สิบสี่
เราชอบมากอันนี้มีวุ้นมะพร้าวข้างในด้วย

อันนี้จะต้องถูกกว่าสี่สิบบาท

บาย ขอให้อยู่ต่อนะอยากให้
เพราะว่ายิ่งอยู่เหมือนแบบดูน้ำตังแล้วพี่เหมือนส่องกระจก

แต่หนูไม่มีตีนกา อ้าว

มีเยอะกว่า มีเยอะกว่าชนะไปเลย
สาธุเพียงขอให้แพงกว่าสี่สิบ ได้

เอาล่ะผ่านข้อที่สามมาแล้วค่ะนับตังค่ะ

ข้อต่อไปค่ะมูลค่าจำนวนเงินเพิ่มขึ้นนะคะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านนู้นค่ะ

ฮะ ออกกำลัง กาย ออกกำลังกาย ต่อ ไปนะร่างกายข้าเนี่ยจะต้องเต็มไปด้วยซิกแพค
เต็มไปด้วยซิกแพคเต็มไปด้วยเบาหวานน้ำตาล ออกกำลังกาย

นี่ไงซิกแพคขี่จักรยานเลยทั่วเลยกูตอนนี้

เอาอีกแล้ว เนี่ยร่างกายจะต้องเต็มไปด้วยซิกแพค

คนบ้าอะไรซิกแพคทั้งตัว
คนเราเลยนะออกกำลังกายเนี่ยเออมันต้องรู้จักออกให้พอดี

เบิร์ด วันนี้ข้านัดเทรนเนอร์มา นะ

ได้เหรอ โอ้โถ ทำอะไรมากออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย จะไปยากไงอะมันตื่นให้เร็วสิ เออ

เริ่มตั้งแต่ตีสองเลยเหรอ?

วิ่งจ็อกกิ้งจนถึงเก้าโมงเช้า

พอหลังจากเก้าโมงเช้าคราวนี้โดดเชือกแล้ว

โดดเชือกจัก จนถึง บ่ายสี่

โมงเช้าถึงบ่ายสี่โดดเชือกอย่างเดียวเลย
โดดเชือกอย่างเดียวอย่าไปเล่นเยอะเดี๋ยวมันปวดกล้ามเนื้อ

อะคราวนี้ก็ยกเวทแล้ว

จากบ่ายสี่ก็ยกสักถึงเที่ยงคืนกว่าๆพอ

เดี๋ยว มึงทำเพื่ออะไรพี่?
เอาออกกำลังกายอย่าไปออกเยอะ

ดูหุ่นผมเนี่ย เออ ลี

นะลีน ลีนมากไม่มีไขมันผมออกกำลังกาย แบบนี้
ลีนมาก ใช่ไง อย่างนี้

น้าคอมของเราเชิญเทรนเนอร์ส่วนตัวมาเอง
และดูจากหน่วยก้านแล้วน่าจะไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
แม่ตอนนี้ไปพักกันสักครู่
ช่วงหน้ากลับมาชมความสนุกกันต่อ
พร้อมกับคำถามข้อที่สี่ของคุณนับตังค์ด้วยครับ